เป็นว่าเรื่องของเรื่องมาดูคลิปนี้เป็นคลิปเก่าแล้ว
แต่ให้ดูเนี่ยเพื่อความสนุกสนานเขาว่ากันว่า
เรื่องของอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับ
ลั่นปั๊ดแข่งกับคุณยายหน่อยไหมคุณชนะ

ส่วนคุณยายในเอวลั่นปัดของจริง

โหแข็งแรง

จริงนะตอนเดินมาถือไม้เท้า

คุณยายมันอากาศมันร้อนค่ะคุณยายค่ะ
รักความน่ารักจริงแล้วเวลาแบบตามต่างจังหวัดนะ
เขามีงานรื่นเริงหรือว่ามีขบวนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนะ
เขาจะมีแบบผู้สูงอายุชาวบ้านในพื้นที่

เป็นบรรยากาศที่เอาจริงนะก็อยากจะเห็นอีกนะ
แต่ก็เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าไม่ต้องดราม่า
อันนี้เป็นคลิปเก่าคลิปเก่านะคะคลิปดังในตำนาน

เพราะอะไรช่วงนี้เรายังอยู่ในสถานการณ์

เดี๋ยวรออีกนิดอะไรอะไรมันดีขึ้นกว่านี้